เลยอยากทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรอะคะ

ไม่ทราบว่าชาติที่แล้วไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่า
คือจำได้ว่าเพลงนี้เป็นจริงๆไม่ได้
ได้เป็นผมร้อง เป็นศิลปินคนอื่น เออ อ้าว เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อย อยากแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้ม แต่ถ้าเกิดต้องการเพิ่มให้เรื่อง
ของนักร้องโดดเด่นมากขึ้นนะครับ เราสามารถใช้องค์ประกอบพวก